คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวไปดูเทศกาลนี้เขาจัดยิ่งใหญ่จริงเป็นปาร์ตี้เลยนะ
โอ้โหแต่ปาร์ตี้นี้คุณตำรวจไม่ต้องไปลงนะฮะ เอาทำไม
ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ประการใดไม่มีอะไรที่มันไปทำแล้วมันจะเสื่อมเสียแล้วก็เสียชื่อเสียง
เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเพราะว่าปาร์ตี้นี้เขาจัดเอาไว้ให้กับลิง ลิงจักจักรักจริงปาร์ตี้ลิง
ปาร์ตี้ลิงถ้ำจอมพล ใช่ครับลิงเขาจะมาปาร์ตี้กันที่นี่ครับ โอ้โห สนุกสนาน จัดใหญ่จัดใหญ่
เป็นปาร์ตี้โต๊ะจีนลิงนะครับที่งานสืบสานประเพณีของดีจอมบึง ที่บริเวณลานหน้าถ้ำจอมพลอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ค่ะ
นี่ข้าวโพดมาเพียบเลยครับ จัดเป็นโต๊ะจีนไง นี่คือปาร์ตี้อาหารลิง ว้าว
แล้วพอถึงเวลาเปิดปาร์ตี้กันเท่านั้นโอ้โห มากันอิ่มน้ำสำราญ
นี่อายุถึงสิบแปดไหมคะ ไม่ต้องตรวจบัตรไม่ต้องดูอายุ อ้าว
ทุกอายุของลิงเขาได้หมดแต่คนอย่าเข้าไปนะ ไม่ได้เป็นผู้เยาว์แล้วนะ
เป็นลิงผู้เยาลิงผู้เยาก็เข้าไปได้เออไม่ได้จำกัดอายุแต่อย่างใดนะครับ
งานนี้เขาบอกว่ามีลิงประมาณ สี่พัน กว่าตัวน้อง ใบตอง โอ้ โอ้นั่งนับยังไงหมดคะเนี่ย ค่ะ ใครนับคะ
มีอะไรบ้างรู้ไหมที่มาจัดให้ลิงเนี่ย แน่นอนต้องมีกล้วยกล้วยน้ำว้า มีอะไรคะ
แตงโมเมล็ดข้าวสารข้าวโพดก็มีอย่างที่เห็นมันเทศต้มถั่วลิสงต้มใบมะละกอก็มี
เฮ้ยไม่น่าเชื่อมีปลาด้วย ปลาท่องโก ปลาเหรอ เป็นลิงชีวจิต
กินปลาท่องโก แล้วชอบทานฝรั่ง ก็มีเหมือนกันเออมาเยอะจริง
ไม้ ครับอิ่มกันจนพุงกลางเลยทีเดียวแล้วครับ ใช่ กินตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
แก้มลิงแก้มลิง วิธีการเก็บอาหารของมัน นี่ไงนี่ไง ใช่
จะเอาอาหารยัดไว้ข้างกระพุงแก้มแก้มก็จะตุ๋ย
หน่อยแบบนี้แล้วก็ไปแอบกินคนเดียวแบบนี้
อันนี้เป็นลิงรักสันโดดส่วนนี้เป็นลิงชอบปาร์ตี้กินแบบ
มีพักพวกอยู่ข้างๆจะได้อุ่นใจนะครับ

แต่จริงแบบนี้ที่ลบบุรีเขาเห็นกันจนชินตา
แต่ที่ราชบุรีที่นี่ลิงก็เยอะเหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้เขามีกิจกรรมสำหรับคนด้วย อะไร
เป็นกิจกรรมอุ้มลิงเข้าถ้ำครับ
เดี๋ยว คนต้องอุ้มลิงเข้าถ้ำอ๋อ เดี๋ยว เห็นไหม
เห็นลิงไหม ลิงจำลอง แปลงร่างจากคน กลายเป็นลิงแบบนี้แหละครับ ต้อง ลิง นี่ไง

พอถึงเวลาแข่งก็นี่อุ้มแบกไว้บนหลังแบบนี้
แล้วก็แข่งกันใครวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนก็เป็นผู้ชนะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นการสร้างความสุขให้กับคนในชุมชน
รวมไปถึงคืนความสุขให้กับลิงทั้งหลายด้วย
คืนความสุขให้กับคนด้วยให้กับประชาชนด้วยนะต้อง คนและลิง

ทำไมดิฉันสงสัยว่าเขามีท่านะท่าลิงตอนเปิดงานก็มีนะ

มันเหมือนปอบหยิบมากกว่านะมันไม่เหมือนลิงเท่าไหร่

ลิงลิงมันต้องคันหรือเปล่า เออ
เกายังไงเกายังไงเกายังไงเกาให้ถูกนะ

เออ ถ้าเกาขึ้นเนี่ยไม่ใช่ลิง

เกาขึ้นอะลิงแต่ถ้าเกาลงไม่ใช่ลิง

เกาลงเป็นสุนัขสุนัขมันจะเกาลง

แกรกแกรก ใช่แล้ว
เห่าหอนเลย เชื่อง

เราก็เคลิ้มเราก็เคลิ้มตามเขาตลอด
สัตว์เวลาเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว

เราก็เรียนแบบพฤติกรรมสัตว์มา